จนถึงขณะนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังคงยืนยันนะครับ

นะครับพร้อมกับเตือนไปยังพักการเมืองต่าง
ว่าห้ามนำชื่อของตัวเองแล้วก็โครงการของรัฐบาลชุดปัจจุบัน
ไปอ้างในการหาเสียงอย่างเด็ดขาด
เพราะอะไรพลเอกประยุทธ์ถึงยังคงวางท่าที
และสถานะของตัวเองที่เป็นคนกลางไว้แบบนี้

ที่ออกมาเบรกนโยบายเปลี่ยนที่ดินสปกกว่า สามสิบ ล้านไร่
สร้างความแปลกใจให้กับสังคม
ให้เขากลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่
มองว่าผลเอกประยุทธ์กำลังพยายามรักษาท่าทีความเป็นกลาง
เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกโจมตีทางการเมือง
ด้วยการไม่ตอบรับจนถึงวินาทีสุดท้าย
เพื่อป้องกันการถูกวิจารณ์เรื่องการเอื้อประโยชน์ให้กับพรรคพลังประชารัฐ
ซึ่งจะช่วยให้การบริหารงานของรัฐบาลราบรื่นขึ้น
นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์อย่างนายยุทธพรอิสระชัย
จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
เชื่อว่าสุดท้ายแล้วพลเอกประยุทธ์จะตอบรับ
อยู่ในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ
เพราะนี่คือยุทธศาสตร์หลักที่จะทำให้เขากลับมาบริหารประเทศได้อีกสมัย
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็มีปัจจัยบางประการนะฮะที่อาจจะทำให้ท่านไม่อยู่ในหนึ่งในสามชื่อนะครับ
เช่นหนึ่งก็คือว่า บรรดาข้อวิจารณ์นะครับต่อสี่รัฐมนตรีเนี่ย

นะครับการที่สี่รัฐมนตรีนั้นไม่ลาออก
แล้วก็ทำให้การแบ่งแยกบทบาทสถานะหน้าที่ต่างๆนั้นเนี่ยไม่ชัดเจนนะครับ
ซึ่งถ้าข้อวิจารณ์ต่อสีจิ้นผิงเนี่ยมีสูงมากขึ้น
แน่นอนท่านนายกท่านก็อาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้น
โครงการที่ถูกใจรากย่าอย่างบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
จึงถูกขยายเวลาบังคับใช้ออกไปอีกจนถึงกลางปี

สามารถกดเงินสดออกมาใช้ได้บางส่วน
แถมเพิ่มเงินให้ผู้ผ่านการอบรมพัฒนาคุณภาพชีวิต
อีกรายละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท
ส่วนการที่มีการหารือร่วมกันในเรื่องของการ พัฒนา
ในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปอีกระยะหนึ่ง
ก็จะมีการมีการใช้จ่ายในเรื่องของให้ประชาชนสามารถใช้จ่ายเป็นเงินสดได้
เพื่อจะได้สามารถไปใช้ซื้อสินค้าอย่างอื่นได้อย่างที่ทุกคนต้องการ
จำนวนหนึ่งจากยอดเงินที่ให้ไปจำนวนซื้อกับสามร้อยกับสองร้อยอะไรเนี่ยนะ
ก็จะแบ่งวงเงินตรงนั้นมาเป็นเงินสดให้เข้าไปใช้จ่ายในช่วงนี้ด้วย
พี่น้อง เป็นไปตามเสียงเรียกร้องของผู้ถือบัตรและสอดคล้องเสมือนเนื้อเดียวกัน

ท่านอยากให้เป็นพันไหมครับ คนที่ยังไม่ได้รับเนี่ยนะครับ อยากได้รับเราก็จะทำให้ คนที่ได้รับแล้วก็จะเพิ่มให้ นั่นคือถ้าท่านเลือกพรรคพลังประชารัฐเข้ามา
รอเพียงแค่เสียงระคังเคาะวันเลือกตั้งเท่านั้นฉากการเมืองก็จะชัดเจนมากขึ้น
โดยที่ทุกคนไม่ต้องคอยตีความว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่คนกลาง
แต่อยู่ในฐานะผู้เล่นที่ต้องปฏิบัติตามกติกา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน